นายสมบัติบุญงามอนงผู้จัดตั้งพักเกียรค่ะไปรอพบที่ประตูห้า
คือจะรอสอบถามว่าเมื่อไหร่ล่ะที่คอสชจะยกเลิกอายัดบัญชีธนาคารของเขาสักที
ส่วนทางด้านของแกนนำพรรคชาติพัฒนาเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าบรรยากาศการเมืองขณะนี้เนี่ยมันเป็นสีสันมากเลยนะ
คึกคักหลายคนก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นตัวก็ดูเหมือนเป็นบรรยากาศและทิศทางที่ดีค่ะ
นายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาก็พูดถึงเรื่องการประชุมใหญ่ของพรรควันนี้นะคะว่า
เท่าที่รู้มาเนี่ยพักจะเปิดรับคนรุ่นใหม่
เพื่อให้ได้คนดีที่จะมาช่วยกันพัฒนาระบบการเมืองให้เรียบร้อย
โปร่งใสส่วนที่พักชาติพัฒนาพร้อมเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
นายสุวัสดิ์ก็ยิ้มรับค่ะแล้วก็บอกว่า
ทางพักต้องหารือกันก่อนนะ ซึ่งคงถูกกำหนดโดยกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
แล้วก็บอกด้วยว่าช่วงนี้บรรยากาศการเมืองเนี่ยถือว่าเดินหน้าไปได้ด้วยดี
ประชาชนเองก็ตื่นตัว ซึ่งถ้าทุกฝ่ายช่วยกันรักษาบรรยากาศแบบนี้ไว้
จนถึงช่วงของการเลือกตั้งได้
แล้วก็ทำให้ได้รัฐบาลที่ทุกฝ่ายยอมรับเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีของประเทศ
เพราะตอนนี้ประชาชนเองก็อยากเห็นความปรองดองจะแย่อยู่แล้ว
ส่วนความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองอีกจุดหนึ่งนะคะ
นายสมบัติบุญงามอนงผู้จัดตั้งพักเกียรค่ะ

หลังจากที่ประกาศผ่านเฟซบุ๊คเอาไว้แล้วว่า
เดี๋ยวจะขอนัดเจอที่บริเวณป้ายรถเมย์ประตูห้าธรรมเนียบรัฐบาล
คืออยากจะเนี่ยค่ะ
สภาพสภาพเขาชัดเจนนะคะ
เขาเป็นคนสื่อสารด้วยด้วยการแต่งกาย

สื่อสารทุกอย่างบนร่างกายให้เห็นถึงภาพแล้วก็ข้อความ
คือเขาอยากถามค่ะว่าเมื่อไหร่คอสชจะยกเลิกอายัดบัญชีธนาคารของเขาสักที

จากกรณีที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมือง
ถ้าตอนนี้มีการปลดล็อกคลายล็อกแล้วเนี่ย

คนใหม่คุณผู้ชมต้องจับตามองให้ดีเขาจะมาสร้างสีสันอย่างไรได้บ้าง
นี่ขนาดแค่ชื่อพักเขาก็เป็นสีสันแล้ว
นี่แค่เริ่มนะลองดูช่วงหาเสียงนะคุณผู้ชม